คลิปต่อไปนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจดูให้ดีๆค่ะ
พี่มิ้วพี่มิ้นพี่บุ๊ครวมถึงคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่ชาวเน็ตแชร์กันเยอะมาก
เป็นคำสารภาพจากโจรสองคนที่เขาไปบุกงัดบ้าน
คือเขาออกมาบอกเลยว่าเลือกบ้านยังไง
รวมไปถึงขั้นตอนในการที่จะงัดแงะ

ฟังไว้เพื่อไม่ได้ทำตามแบบ
แต่ฟังไว้เพื่อเตือนเตือนภัยเราด้วย

อย่าทำให้ตรงตามเช็คลิสต์ของเขา

แล้วเราต้องขอบคุณคุณโจรเขาไหมขอบคุณที่อุตส่าห์มาบอกลองไปดูกันค่ะ งัดหน้าต่าง
ไม่ดูชั้นล่าง ทำไมต้องดูชั้นสองอะ ไม่ดู ก็ชั้นสองเป็นที่อยู่อาศัยอยู่

แล้วไง เราจะเลือกยังไงว่าห้องไหนมันมีของมีค่า เปิดทุกห้อง เปิดทุกห้อง ครับผม
เราจะมุ่งจุดใหญ่นี่เราจะมุ่งไปที่อะไร ห้องนอนครับ ห้องนอน จริงๆเนี่ยโพสต์นี้นะคะมีสองคลิปแยกกัน
รวมแล้วความยาวประมาณ สิบ นาที
สรุปใจความออกมานะคะคือเป็นคลิปเตือนภัย
ที่ให้รู้เท่าทันเล่เหลี่ยมของโจรเมื่อไม่มีคนอยู่บ้าน
โดยสองคนนี้เนี่ยเป็นขโมยกำลังสารภาพกับตำรวจ
บอกวิธีการเลือกบ้านว่าแบบไหนบ้างที่จะเข้าไปก่อเหตุ

ซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยก็สรุปออกมาเขียนเป็นข้อ
มีทั้งหมด สิบหก ข้อดังนี้ค่ะคุณผู้ชม ครับ
อย่าเปิดไฟทิ้งโชว์ไว้ทั้งวันทั้งคืน
อย่าคล้องกุญแจประตูรั้วต้องคล้องจากด้านในค่ะ
การติดเหล็กดัดต้องติดจากด้านในให้โจรทำงานยาก
บางบ้านเขาติดเหล็กดัดไว้ด้านนอก
ใช่ด้านนอกก็เอาอะไรมางัดงัดตัดตัดก็เหล็กอาจจะหลุดออกไปได้นะคะสี่
อย่าติดกล่องรับหนังสือพิมพ์หรือปรายศนีย์
จะรู้ถ้ามีหนังสือพิมพ์หรือจดหมายคาไว้
คนไม่อยู่บ้าน ไม่มีคนอยู่บ้านไม่มีคนมาเก็บหนังสือพิมพ์ไง
กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะข้างในก็ต้องมีอยู่แล้วสิ
หนังสือพิมพ์กับจดหมายเอาหมายถึงว่าไม่มีคนออกมาเก็บ

ใช่เอาบินเยอะแล้วนี่จดหมายเยอะเอาไม่มีคนอยู่สบายสิ อย่างนี้ นะคะ อืมโอ้ยครับช่างสังเกตเนาะ
ประมาณนี้นะคะหกค่ะ
ช่วงที่ลงมือเวลาเนี่ยคือตีสามไปแล้ว

ค่ะมักดูลาดเหลาตอนกลางวันก่อน

อ่า ได้อยู่นะคะ

ช่วงที่ลงมือคือตีสามไปแล้ว

ต้องเลือกนิดหนึ่งว่าประกอบอาชีพอะไรนะคะ
ค่ะ ถ้าได้ยินเสียงเปิดแอร์จะยกเลิกนัด
มีคนอยู่นะคะ
ตู้เซฟทุกชนิดถ้ามีบานพับยื่นออกมา

แล้วเขาบอกว่าตู้เซฟไม่ว่าใหญ่แค่ไหน

จริงอันนี้จริงคือที่บ้านเนี่ยเคยมีตู้เซฟ
แล้วก็เป็นตู้เซฟรุ่นเก่าไม่มีกุญแจ
แล้วก็เรียกช่างมาเปิดให้แบบกุญแจหาย

ขนาดช่างยังเปิดได้ง่ายขนาดนี้

ดินไว้เลยดีกว่า เออนะคะคือ
คุณโจรเนี่ยเขาแนะนำมานะคะบอกว่า
ถ้าซื้อตู้เซฟถ้าเลือกเนี่ยให้เลือกแบบมี

แล้วก็เอาตู้เซฟฝังเข้าไปเลย ใช่เขาบอ กว่าแบบเนี้ย จะจะ safe กว่า โอ้โ ฮ อ๋อนี่ แนะนำด้วยเหรอคะ ต้องโบกปูนเลยนะโบกปูน แล้วฝัง แล้วเราจะ แล้วเราจะเอาเงินได้ไหม

แล้วก็แนะนำว่าควรติดสัญญาการขโมยตามหน้าต่างประตู

โอ้โหถ้าเราทำได้ครบทุกข้อนี้ก็
อีกหน่อยเดี๋ยวเราเอาของมีค่าไว้ในห้องน้ำ

แล้วก็ไว้ในแบบ ถังกดชักโครกในถังขยะเปียกอะไรแบบนี้ ห้องครัว
จริงประเด็นคือทำเหมือนทำเหมือนมีทรัพย์สินเยอะมาก

นี่แหละค่ะไปดูคลิปต่ออีกนิดนึงค่ะ
ป้องกันระหว่างมียามกับมีหมาเลี้ยงหมาดีกว่าครับ

ครับ เลี้ยงหมาดีกว่า เลี้ยงหมา
ดีกว่ายาม ดีกว่ามียาม ดีกว่าเยอะครับ

ทั่วๆไป มัน ทรัพย์สินก็ไม่ของเขา บ้านก็ไม่ของเขา
เลือกพันธุ์ของสุนัขด้วยนะ ใช่ ค่ะใช่อย่า friendly มากนัก

เฟรนลี่เกินไปก็ไปไหนไปด้วยไปไหนไปกัน
แล้วเขาก็สาธิตเลยนะวิธีการงัดแงะเซฟ

คือบานพับเหมือนตรงประตูใช่ไหมคะ

อ๋อเพราะบานพับมันเป็นแค่สอดลงไปไง

ใช่เขาบอกว่าอย่าไปเอาตู้เซฟแบบนี้
ก็สาธิตกันเต็มที่นะคะยาวแล้วก็สิบนาที
ชาวเน็ตก็แห่แชร์ไปเกือบสามหมื่นครั้งแล้ว
ยอดเข้าชมคลิปเนี่ยเกือบสองล้านครั้งค่ะ

ซึ่งทีมข่าวของเราก็สอบถามเพิ่มเติมไปยัง
ก็บอกว่าคลิปนี้ได้มาจากไลน์กลุ่มเพื่อนอีกทีนึง
แชร์ต่อกันมาไม่ทราบว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน
แต่คิดว่าคลิปน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม

แล้วก็ยืนยันด้วยว่านี่คลิปจริงเป็นตำรวจจริง
แล้วก็โจรก่อเหตุจริงไม่ใช่คลิปไวรัลอย่างแน่นอนค่ะครับ